เรื่องนี้นะคุณผู้ชมก็ต้องระวังกันด้วยนะคะเรื่องฟืนเรื่องไฟค่ะ
เพราะว่าล่าสุดนะคะเกี่ยวกับบ้านอีกเหมือนกัน
บ้านของตลกชื่อดังนะคะพี่เจี๊ยบเชิญยิ้มคุณผู้ชม

แต่ไม่ต้องตกใจนะคะมันเป็นบ้านสวนค่ะ
บ้านสวนแถวปฐุมธานีนะคะซึ่งภาพที่เห็นเนี่ยค่ะ
อย่างภาพที่เห็นเลยนะคะวอดทั้งหลังนะคะ
ซึ่งนี่คือสภาพบ้านนะคะสวนสักกรินของพี่เจี๊ยบเชิญยิ้
ที่อยู่จังหวัดประทุมธานีดิฉันก็เรือนควันไม่ทำสกรูปมาไง
กินปิ้งย่างกันเลยเนี่ยตอนที่ไปทำสกรูปมาเนี่ยมันมันบรรยากาศร่มรื่นมากเนี่ย
เปรย์ริมคลองเลยคลองตรงปฐุมอะ
คุณผู้ชมนะคะก็ทุกอย่างไหม้หมดเลยค่ะ
โชคยังดีนะคะที่ไม่มีใครเป็นอะไรค่ะ
แล้วก็ไฟยังไม่ลามไปบ้านของคนอื่นด้วยนะคะ
ทิ้งท้ายไว้บอกว่านะคะก็เริ่มใหม่สร้างใหม่แค่ทุกคนปลอดภัยก็ดีแล้วค่ะ
เหตุการณ์ไฟไหม้นะคะเกิดขึ้นเมื่อตอนหกโมงเช้าของวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชม
ไฟไหม้บริเวณกระท่อมภายในบ้านสวนของพี่เจี๊ยบค่ะ
แล้วก็มีพี่ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมาเคาะตะโกนบอกด้วยความตกใจไฟไหม้ไฟไหม้
พอทุกคนออกมาดูโอ้โหคุณผู้ชมอย่างภาพที่เห็นนะคะ
มันไหม้พลึบพลับแบบไฟลุกโชนเลยค่ะ
คือมันวอดไปหมดเลยนะคือตรงนั้นคือเป็นที่ที่เป็นกระท่อม

จริงนี่ค่ะบ้านสวนเนี่ยคุณผู้ชมนะคะ
แล้วก็ต้องรีบโทรตามเจ้าที่ตำรวจดับเพลิงมาช่วย

ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราโทรศัพท์สอบถามแล้วนะคะ
วันนี้พี่เจี๊ยบเนี่ยเขาติดถ่ายรายการ
แต่ได้คุยกับพี่แหม่มนะคะภรรยาของพี่เจี๊ยบนะคะ
บอกว่าเออก็เกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรนี่แหละค่ะ
ก็โชคดีอย่างที่บอกไปนะคะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
แต่เรื่องนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ
เราก็ไม่รู้นะว่าไฟฟืนเราติดเอาไว้
ท้ายที่สุดแล้วมันจะกลายเป็นแบบไฟไหม้แบบนี้
ใช่เรื่องไฟฟ้ารัดวงจรนี่เห็นมาหลายกรณีแล้ว
สูญเสียกันมานักต่อนักสูญเสียทรัพย์สินไม่พอนะ
บางคนสูญเสียชีวิตแล้วต้องมานั่งเสียใจอีก

ไหม้ครั้งเดียวมันวอดวายไปหมดเลยนะคะ

เป็นใยถึงทุกคนด้วยที่บ้านนะคะพี่เจี๊ยบนะ